สกลนครกันบ้าง ค่ะนี่เลยกับคุณ ก้องห้วยไร่นะคะจ้ะ ไปเลย
ก็ไปทำกิจกรรมดีสนุกนะคะ

ควักกระเป๋าก่อสร้างนะคะสนามเนี่ยด้วยทุนของตัวเอง
เป็นเงินสามถึงสี่แสนบาททีเดียวนะ
คุณก้องบอกว่าพอนึกถึงความหลังเมื่อครั้งเป็นเด็กค่ะ
เตะฟุตบอลเท้าเปล่าแบบในรูปแบบนี้นะคะ

ที่จะย้อนอดีตบ้างเลยปิ๊งไอเดียเลยค่ะจัดการแข่งขันฟุตบอล
ไม้ไผ่กว่าพันชิ้นเลยนะ
เชียร์แต่ว่าเขาใช้ฟางข้าวเป็นก้อนๆมาวาง เก๋เนอะ ดูธรรมชาติดี ไม้ไผ่เนี่ยกว่าพันชิ้นเลยนะเอามา ก่อสร้างนะคะ

มีกองเชียร์ร้องแล้วก็เต้นตามเสียงเพลง
หวังจะคว้ารางวัลปรากฏกองเชียร์ด้วยค่ะ
กล้องห้วยไร่ค่ะถึงกับลงทุนปีนต้นไม้เลยนะ
ขอตรวจความเรียบร้อยในสนามแบบไม่กลัวตกแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

เป็นทั้งนักภาคและเป็นนักฟุตบอลในงานนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็สามารถทำประตูได้ด้วยนะ
โดยการแข่งขันยังมีวันนี้อีกหนึ่งวันนะคะ
แล้วก็ในแฟนคลับนะคะของพี่ก้องห้วยไร่เลยแล้วกันนะคะ
เออคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงนะคะ

ก็นำพาความอีสานแบบนี้แหละไปจัดงานนะคะ
ก็เก๋ไปอีกแบบ นี่เขาเรียกว่านำความเจริญเข้าสู่บ้านเกิดนะ
คุณก้องห้วยไร่นี่เขาให้ความสำคัญกับบ้านเกิดเขามากนะคะ
ใครที่ไปเที่ยวสกลนครอาจจะแวะเวียนไปถ่ายรูปอะไรแบบนี้ก็ได้นะ